เริ่มดูที่พฤติกรรมของโจรที่แบบแปลกกันหน่อยดีกว่า

คือแอดวานไม่พอแต่คนเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
มันทั้งแค้นใจเจ็บใจแล้วก็ช้ำใจ
เข้ามาลักทรัพย์ไม่พอเข้าห้องน้ำของเขาด้วย
เข้าไปทำอะไรเสพยาบ้า
เสพยาบ้าไม่พอถ่ายหนักทิ้งไว้ด้วยค่ะ

เป็นเหตุลักษัพค่ะเกิดที่บ้านพัก

อยู่ริมถนนนครศรีธรรมราชนาเคียนในอำเภอเมือง
นางแอนจิราธันวันวัยห้าสิบเก้าปี

เคยเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งแล้วก็เลิกกิจการไป
จากนั้นปล่อยให้เช่าได้ประมาณสักหนึ่งปี
ไม่นานมานี้ผู้เช่าก็ยกเลิกสัญญาเช่า
เธอเลยกะว่าเออเดี๋ยวปรับปรุงบ้าน
ปล่อยให้ผู้เช่ารายใหม่มาเช่าดีกว่า
ตัวเธอกับครอบครัวเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง

นานสักทีนึงจะแวะเข้ามาดูบ้านหลังนี้
แต่ก็ล็อกกุญแจบ้านไว้แน่นหนานะคะ

มันมีร่องรอยของคนร้ายที่เข้ามาลักทรัพย์นอกบ้าน
หลอดไฟเอ่ยจานดาวเทียมเอ่ย

ที่มันฝังในเคาน์เตอร์ห้องครัวหน้าบ้าน

เสพยาบ้าในห้องน้ำด้วย

เธอเลยแจ้งตำรวจเลยบอกให้มาตรวจสอบให้หน่อย
เลยเลยเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะตรวจหา ดี เอ็น เอ ติดตามตัวคนร้าย
เบื้องต้นน่าจะเป็นวัยรุ่นติดยาในระแวกนั้นแหละค่ะ